บอกว่าหลังจากที่ทราบข่าวว่าพี่โรเบิร์ตสายควันป่วยเป็นมะเร็งปอดนะคะ
เพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับ
ก็ส่งกำลังใจให้กับพี่โรเบิร์ตอย่างท่วมท้น
บางคนเนี่ยถึงกลับไปเยี่ยมที่บ้านกันเลยนะคะ
แต่ทีนี้นิดนึงค่ะคุณผู้ชมพี่บอลเชิญยิ้มในฐานะที่เป็นเพื่อนสนิทแล้วก็ดูแลอยู่เขาฝากมาแบบนี้นะ
คือตอนนี้เนี่ยร่างกายของพี่โรเบิร์ตยังไม่ค่อยแข็งแรง
ยังต้องการการพักผ่อนมาก
พี่น้องที่อยากจะเดินทางไปเยี่ยมก็อยากให้มีการถามถ่ายเรื่องเวลากันก่อน
จะได้ไม่เป็นการรบกวนพี่โรเบิร์ตจนเกินไปค่ะ
ทั้งนี้ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องในวงการทุกคนที่ส่งความปรารถนาดี
และเอาใจช่วยให้พี่โรเบิร์ตหายวันหายคืนด้วยค่ะ
ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้กับพี่โรเบิร์ต

เห็นดีว่าตอนนี้พี่โรเบิร์ตเนี่ยต้องการพักผ่อนอย่างมากนะครับ

เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นพี่โรเบิร์ตต้องกลับไปนอนที่โรงพยาบาล
แต่ว่ามานอนที่บ้านมันก็จะได้พักผ่อนหน่อย
เราจะมีเวลาให้เยี่ยมแล้วต่อจากนี้ไปนะครับ

บ่ายโมงถึงบ่ายสองนะครับ

อยากจะมาเยี่ยมอยากจะมาให้กำลังใจกันนะครับ
แต่ว่าต้องมีเวลาพักผ่อนนิดนึงนะครับ
คนที่ป่วยก็อาจจะต้องการเวลาในการพักผ่อนเพื่อที่จะฟื้นฟูร่างกายนะคะ
จะเข้าไปก็แจ้งคนดูแลเขาสักนิดนึง
ใช่ค่ะกำลังใจเนี่ยมันส่งได้หลากหลายช่องทางนะคะ
ก็ขอให้พี่โรเบิร์ตหายป่วยเร็วนะคะ